ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะ

คือผู้ชายคนหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ก็ถูกฝ่ายปกครองเรียกตรวจ

ถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจ

ครับ พี่ไม่ได้เมา
ไม่กูกูยังไม่ส่งลูกเลยลูกกูรออยู่เนี่ย ลูกกูพ่อกู

ไม่ใช่เจ้าหน้าที่

เมามันตั้งด่านได้ไง ไม่ถ่ายเอาลงด้วยนะ ทำไงนะพี่ไอ้นะพี่ไอ้ก็อยู่คุณอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉี่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อ่าผู้ชาย

ก็ผมก็เข้า

ที่เมา ครับ

ทะเบียนไป อ่าเจ้า

เนี่ยค่ะ

เยอะเหมือนกันครับ น่าจะเยอะ